คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้ครับเป็นรอยร้าวรับวันแม่
แต่จริงก็ต้องเข้าใจทั้งตัวเด็กและเข้าใจทั้งแม่เลี้ยงด้วยนะฮะ
คือเด็กผู้ชายคนหนึ่งอยู่กับพ่อและอยู่กับแม่เลี้ยง
พอถึงวันแม่เด็กผู้ชายก็บอกว่าคิดถึงแม่อยากไปเจอแม่
แม่แท้นะนะครับทีนี้แม่เลี้ยงน้อยใจฮะ
พ่อจะพาเด็กชายไปเจอแม่แท้ก็เลยพาขึ้นรถกระบะ
แต่ปรากฏแม่เลี้ยงก็จะขอติดไปด้วยแล้วก็เกาะรถกระบะ
รถกระบะนั้นขับออกไปท้ายที่สุดเธอร่วงลงจากรถ

คุณผู้ชมไปดูคลิปวงจรปิดเดี๋ยวค่อยเล่าเรื่องราวให้ฟังกันนะฮะ
เลาะกันเลยมันเดินออกมา มันเดินออกมามันก็เดินปกติ อันนี้น่าจะเดินออกมากับลูก ลูก อันนี้ อันนี้เดินออกมาอันนี้เมีย เมียเดินตามออกมา เอ้าลูกลูกอยู่บนรถด้วยเหรอ?
ออกแล้วอันนี้คือออกแล้ว อ่า ไม่ไปเลย ไปเลย วนกลับมา วนกลับมาดูวนกลับมาดูเมียเขา พอดี ไปแล้ว
คุณผู้ชมฮะวงจรปิดที่เป็นคลิปขาวดำ
พ่อเดินนำออกมาจากบ้านก่อนใช่ไหมฮะ
ลูกชายค่อยเดินตามออกมา

ตอนที่เป็นคลิปวงจรปิดภาพขาวดำเนี่ย

ทั้งสามคนเหมือนไปขึ้นรถกระบะตู้ทึบ
แต่คุณผู้ชมฮะดูกล้องอีกมุมหนึ่งนะฮะ
ที่จับภาพได้ตรงตู้รอปภ.
เป็นคลิปที่เป็นภาพสีแล้วนะ

หลังจากที่รถกระบะตู้ทึบ
ขับออกไปจากช่องจอดเนี่ย ค่ะ

แต่แม่เลี้ยงไม่ได้ขึ้นรถ

ตัวสามีของเธอไม่ยอมให้ขึ้นรถ
หลังจากนั้นเธอก็พยายามที่จะดึงประตูแบบนี้ฮะ

ก็พยายามที่จะเกาะตรงประตูเนี่ย

กล้องอีกมุมนะฮะใกล้ๆที่ป้อมรปภนะฮะก็จะเห็นตอนที่ไอ้ประตูนั่นน่ะมันเปิดขึ้น นะ เนี่ย ที่กั้นเนี่ยเปิด ขึ้นผู้หญิงยังเกาะอยู่ แล้วรถกระบะนี้ก็ขับออกเปิด ขึ้นที่ กั้นนะนะ ไม้กั้น นี่เห็นไหมแล้ววิ่งตาม

จังหวะที่ขับออกไปจากหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว

เป็นจังหวะเป็นนาทีมรณะ

คุณผู้ชมฮะเป็นเหตุเศร้ารับวันแม่
เนื่องจากแม่เลี้ยงน้อยใจลูกเลี้ยง

คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณตีสี่ห้าสิบแปดนาที
เช้ามืดนี่เองสิบสามสิงหาคมนะฮะ

ได้โดยกล้องวงจรปิดแทบทุกมุมเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็ตำรวจสพบางเสาทง
ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
บริเวณหน้าหมู่บ้านพฤกษาห้าสิบแปดหมู่สาม
ถนนซอยวัดศรีวาบรีน้อยตำบลศรีษะจราเข้น้อย
ที่อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
มีการประสานเจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยู

พบศพของนางสาวสุพัตราทองดวงอายุสี่สิบปี
ก่อนหน้านั้นเรายังเห็นมีชีวิต

เสื้อก็อย่างที่เห็นในวงจรปิดเลยครับ
แขนยาวสีฟ้ากางเกงวอร์มสีเทา
สภาพศพนะฮะกระโหลกศีรษะแตก
ใบหน้าลำตัวมีร่องรอยของยางรถทับ

เจ้าหน้าที่รีบชนะสูตรในเบื้องต้น
แล้วก็นำศพส่งตรวจพิสูจน์ต่อไปนะครับ
เชื่อว่าทุกคนที่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้

ฝ่ายสามีไม่รู้จริงเหรอว่าภรรยาวิ่งเกาะรถมา
ทำไมไม่หยุดแล้วไม่รู้จริงหรอว่าตัวเองเนี่ยขับรถทับภรรยา

แต่ไปฟังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่เห็นเหตุการณ์ตรงนั้นก่อน
เขาบอกว่ารถกระบะคันนี้เป็นของลูกบ้านของหมู่บ้านนี่แหละ

ตอนเกิดเหตุผมเห็นนะสามีภรรยาคู่นี้ก็เดินออกมาจากบ้าน
ก็ไม่ได้มีท่าทีทะเลาะหรือว่ามีปากเสียงกัน
แต่เห็นแล้วล่ะว่าฝ่ายภรรยาพยายามจะขึ้นรถ
แต่ว่าฝ่ายสามีเนี่ยไม่ได้เปิดรถให้ขึ้นแล้วก็ขับรถออกมา

เขาได้ยินนะว่าฝ่ายหญิงตะโกนบอกว่าเปิดเปิดเปิดแต่ฝ่ายชายไม่ยอมเปิดรถให้

ภรรยาก็เลยเกาะที่จับประตูรถแล้วก็วิ่งตามแบบทุลักทุเล
ไม่ยอมปล่อยอย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิด
พอขับพ้นป้อมยามพี่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบอกแบบนี้นะคะ
พอที่กั้นเปิดปุ๊บเนี่ยสามีเร่งเครื่องออกรถแบบกระชากกระชาก
ตอนนั้นเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนรถเหยียบอะไรสักอย่าง

เขาบอกว่าเสียงดังมากนะ
ภาพที่เห็นคือร่างของฝ่ายภรรยานอนนิ่งอยู่กลางถนน

ส่วนฝ่ายสามีขับรถไปเลยนะคะไม่มีจอดไม่มีหยุดไม่มีดู

แล้วเขาบอกว่าจังหวะที่โทรแจ้งตำรวจอะ
รถของสามี ขับรถปิดไฟหน้าชะลอย้อนกลับมาดู
แล้วเร่งเครื่องหลบหนีไปมุ่งหน้าถนนบางนาตราดค่ะ
คุณผู้ชมฮะเป็นอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำนะฮะ
ดังนั้นวันนี้ทีมข่าวของเราคุณจ๋าแจ่มสี
ลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้นะครับ

บริเวณหน้าหมู่บ้านพฤกษาห้าสิบแปดหมู่สาม
ที่ถนนซอยวัดศรีวารีน้อย
ที่ตำบลศรีษะจราเข้น้อยอำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ

ยังพบกองเลือดของผู้เสียชีวิต

ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายอุทัยถนอมศรีอายุ สี่สิบสาม ปี

เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าปกติแล้ว
ในบ้านของผู้ตายจะแบ่งห้องย่อยออกเป็นสองห้อง
แล้วก็มีสองคู่สามีภรรยาอยู่นะคุณนะ
โดยคู่ของผู้เสียชีวิตกับสามี
คือจะอยู่กับลูกสาวของผู้เสียชีวิตด้วย
คือลูกสาวแท้ของฝ่ายหญิงด้วยนะครับ

ส่วนลูกติดของนายสุธิพงศ์
ก็คือเด็กผู้ชายนะนานจะแวะมาทีครับ
ที่ผ่านมาทางหัวหน้ารอปภ.
ไม่ค่อยเห็นพวกเขาออกมานอกบ้านเท่าไหร่นัก
ผมจึงไม่เห็นว่าเขามีปัญหาอะไรกันบ้าง
กระทั่งได้มาเห็นภาพวงจรปิด

ที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังตกใจครับ
เพราะที่ผ่านมาคู่สามีภรรยาคู่นี้

เขาก็ว่างั้นนะรอพอกลางคืนเขาบอกนะ

ออกไปแล้วก็ไปถึงกลางถนนแล้วก็หล่น

เขาก็มองไปดูก็เป็นร่างคนนอนอยู่กลางถนน
ทีนี้เห็นว่าผ่านไปประมาณสักสามชั่วโมง ประมาณ

ที่เขาเก็บศพไปประมาณแปดโมงครึ่งครับ
ก่อนนั้นระหว่างนั้นไม่มีใครมาเก็บเลยใช่ไหมพี่
ก็มีปอเต็กตึงอยู่ครับ

เอาผ้าคุมไว้รอรอเจ้าหน้าที่มาชนะสูตร
นอกจากทีมข่าวได้คุยกับรอปภแล้วนะฮะ
ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับคุณต๋อยซึ่งเป็นเพื่อนบ้านนะครับ
เล่าให้ฟังว่าปกติแล้วจากที่เธอสังเกตเห็นสองสามีภรรยาคู่นี้
ก็ไม่เคยเห็นมีปัญหากันนะไม่เห็นเคยทะเลาะกันนะครับค่ะ
และที่สำคัญทั้งคู่เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน
ได้แค่ สามถึงสี่ เดือนเท่านั้นนะครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอเองก็รู้สึกกลัวเช่นเดียวกันนะ
ตกใจมากเพราะว่าอยู่บ้านตรงข้ามกัน
แต่ก็มักจะเริ่มชินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะมันคล้ายกับอุบัติเหตุทางถนนที่มันเกิดขึ้นบ่อย
ตรงถนนใหญ่หน้าหมู่บ้านเนี่ยนะครับ
เท่าที่พี่เห็นนะตอนเช้ามาก็เห็นเขาไปทำงานด้วยกัน
แต่เขาจะกลับมาช่วงประมาณดึกประมาณช่วง
บางทีก็กลับมาตีหนึ่งอะไรอย่างนี้ช่วงเช้า
แต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นเขา
แต่เขาก็จะออกไปช่วงสายหน่อย
แต่เมื่อสองสามวันก็เห็นเขาดีกันอยู่นะ
พี่ก็ไม่ค่อยเห็นอะไรมากมายหรอก
เพราะว่าบางทีก็เห็นเขาอยู่ตรงข้ามเนอะ
เขาก็ออกมาแค่มาซื้อของอย่างนี้มาซื้อน้ำ

แต่ไม่ได้แบบมีเสียงทุบตีอะไรกัน
ไม่ ไม่มี

จากนั้นก็ปิดไฟหน้าขับชะลอแล้วก็มาดู

คุณผู้ชมฮะล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมา
นายสุธิพงศ์สามีที่ก่อเหตุ

พร้อมกับรถกระบะสีขาวคันก่อเหตุ
มอบตัวกับตำรวจสพบางสาวทงนะครับ

บอกว่าผมเป็นคนขับรถคันเกิดเหตุจริง
แต่ผมไม่รู้ว่าเหยียบหัวภรรยาตัวเองเสียชีวิต

แต่ตอนนั้นตกใจทำอะไรไม่ถูก
ก็เลยขับรถหนีเพื่อไปตั้งสตินะฮะ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท

ส่วนข้อหาอื่นนั้นก็ต้องรอสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ